ยังเชื่อเรื่องการสลับตัวเด็กเพิ่งคลอดใหม่ในโรงพยาบาลไหม เฮ้ยมัน เป็นหนัง ไทย นะ ละครโหนี่มันพล็อต ละครพ ล็อตหนังหรือเปล่า

พอพยาบาลเข็นน้องมาใช่ไหมคะทุกคนก็จะเข้าไปลุมเนอะ
เปลี่ยน แล้วน้องที่เขานำมาค่ะคือน้องปาก โทษนะคะ
ปากน้องเขาบึนอะปากน้องแบบอารมณ์เหมือนคนดูดนมเยอะๆแล้ว
ปากเบินนะคะ ปากเบินแล้วปากหนา เราก็รู้สึกเอะใจ
คิดในใจว่า มันไม่ใช่ลูกเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมเห็นข้างล่างไหมถูกสลับตัวเมื่อ สิบสอง สิงหาปี ห้าเก้า
อันนี้เป็นเรื่องเก่าแต่เอามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ
เป็นคลิปไวรัลตอนนี้เนี่ยคนแชร์กันเยอะเลยในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกนะคะ
ออกมาเล่าประสบการณ์บอกว่าตัวเองเนี่ยหมายถึงเจ้าของคลิปเนี่ย
หลังคลอดลูกที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแต่ถูกทางโรงพยาบาลสลับตัวเด็ก
แต่เธอบอกว่าเธอจำลูกเธอได้แม่นเลยนะว่ารูปภัณฑ์สันธารของลูกตัวเองเป็นแบบนี้นะคะ
ผู้โพสต์เล่าบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อ หก ปีก่อน สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่
เยอะมาก ตอนนั้น รู้สึก จำ ได้ว่าจะประมาณลูกชาย หน้าตาน่ารักเชียร์ แม้ว่า เบลอ ยังน่ารักเลยนะคะ
บอกว่าเกิดเหตุที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
วันนั้นเนี่ยสิบสองสิงหาคมเป็นวันแม่ไงใครก็อยากคลอดลูกวันนี้
มีคุณแม่กว่าสิบคนค่ะเลือกวันคลอดลูกคือวันเดียวกัน
หลังจากที่คลอดลูกได้หนึ่งวันเจ้าของโพสต์ก็เห็นหน้าลูกตามปกติ
ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นหลังจากนั้นก็จะมีพยาบาลนำเด็กไปดูแลต่อ
จากนั้นวันที่สองพยาบาลก็เข็นเปรย์เด็กมาให้คุณแม่ตามปกติเลย
ซึ่ง เปรย์เด็ก เนี่ยเป็น ชื่อลูกของคุณแม่ นะคะ ไม่ไม่ ไม่ ไม่ได้ เอาผิดอะไร เพราะว่
แต่คุณแม่เอกใจว่าทำไมเด็กหมายถึงลูกแม่หน้าตาเปลี่ยนไป
หน้าตาเปลี่ยนไปคุณแม่ก็เลยพูดออกมาบอกว่านี่ไม่ใช่ลูกของฉัน
นี่ไม่ใช่ลูกของดิฉันจนกระทั่งไปพิสูจน์ทราบด้วยอะไรรู้ไหม อ่า
ถอดผ้าของเด็กออกไปพบปานบนตัวเด็กแล้วไอ้ปอกแขนอะ
คุณผู้ชมคนที่เคยมีลูกเนี่ยจะรู้ว่าปลอกแขนของเรากับของลูกเนี่ยต้องตรงกัน
ใช่ปลอกแขนก็ไม่ใช่ของลูกของตัวเองด้วย
ก็เลยทำให้ครอบครัวต้องออกไปตามหาลูกตัวจริง
ซึ่งไปอยู่ในเปรย์ของคุณแม่ท่านอื่น
ทีนี้ตัดสินใจเลยค่ะไปถามคุณหมอว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมทำไมถึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้
หมอขอโทษนะคะหมอขอโทษพร้อมกับชุดคำอธิบายคือ

เนื่องจากวันดังกล่าวมีเด็กที่คลอดจำนวนมาก
ก็เลยให้พยาบาลแผนกอื่นมาช่วยอาบน้ำ
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่หมอทำก็คือหลังจากนี้

ตั้งใจอยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคุณแม่มือใหม่

และจำรายละเอียดให้ได้มากที่สุด
เหตุการณ์นี้เหมือนจะเหมือนจะตลกนะแต่มันไม่ตลกอะค่ะ
คล้ายกับละครสลับตัวเลยเหมือนที่พี่เบิร์ตบอก
แต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะ
บอกว่าวันนั้นที่เกิดเรื่องไม่ได้เอาผิดกับโรงพยาบาล
แต่อยากฝากพนักงานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกคน

โอ้โหแล้วลองนึกภาพว่า
ลูกกับพ่อแม่เด็กที่สารสัมพันธ์กันไปแล้ว
ผูกพันกันไปแล้วเกิดมารู้ทีหลังเอานะโอ้โห